คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับ
ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณผู้ชมไปซื้อของแล้วได้สิทธิ์ในการคืนภาษี
แวดมาด้วยนะครับไปดูกันหน่อยว่าต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้านะฮะว่า
จะมีการเสนอเรื่องของมาตรการทางภาษี
เพื่อช่วยเหลือผู้มีเวลาได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
นำบัตรนี้ไปใช้จ่ายซื้อสินค้าที่ร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม

ก็ข้อมูลการซื้อจะถูกส่งไปที่กรมบัญชีกลาง
จากนั้นกรมบัญชีกลางก็จะจ่ายเงินคืนให้โดย
หากใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสูงสุด แปดพัน บาท
จะได้คืนแวดไม่เกินห้าร้อยบาทต่อเดือนครับ
ซึ่งถือบัตร นะครับ สวัสดิการอันนี้นะครับ
เอาเงินจากในบัตรเนี่ยนะครับไปใช้จ่ายนะครับกับร้านซึ่งมีแวต
ตัวแวดเนี่ยจะถูกส่งกลับมาที่ กรมบัญชีกลาง
กรมบัญชีกลางก็จะเครดิต จ่ายเงินไปให้นะครับ
ในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปนะครับ

จะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนปีนี้

ซึ่งช่วงแรกของโครงการจะเริ่มจากร้านทงฟ้าประชารัฐ
จากนั้นขยายไปยังร้านค้าใหญ่ที่ครอบคลุมมากขึ้น
โดยคาดว่ารัฐบาลจะต้องจ่ายเงินคืนภาษี
ตลอดทั้งโครงการช่วง หก เดือนนั้นเป็นเงินกว่า สามพัน ล้านบาทครับ